บันเทิงข่าวแรกวันนี้นิดนึงก็แล้วกัน

เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปสุพรรณบุรีจ้า
ตามน้องจ๊ะนงพนีไปเลย

ไปขอโชคลาภจากแม่พึ่งมาแล้วใช่ไหม

เดินสายต่อขอโชคลาภเลย

แฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยจ้า

คลื่นอมโรที่วัดสังโคศิตาราม

จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของเธอเอง

นับถือพร้อมทำการเสี่ยง

แต่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะว่าสาวจ๊ะเนี่ย
ตั้งใจอย่างมากตั้งใจไม่ตั้งใจ

เพราะอะไรไปดูจากคลิปจ้า
แป๊บ แป๊บ อุ้ย นี่ค่ะ ใหญ่ไป โอเคค่ะ อะเลขที่ออก

ติดกันอย่างนี้เลยเนอะ เลขไม่รู้จะได้
ยังไงไม่รู้นะแต่ว่าที่ได้แน่กล้ามได้แน่

ก็ลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันนะคะ

เรื่องตัวเลขเรื่องโชคแบบนี้อย่าหยุด
ด้านนักร้องลูกทุ่งหลวงสิทธิ์พ่อกวยการทัศนะโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี

เออคนนี้ก็ต้องบอกว่าเดินทางมูไม่หยุดจ้ะ
ล่าสุดออกเดินทางไปมูไกลถึงฮ่องกงกันเลย

นี่เป็นการมูที่ไกลที่สุดของผมแล้วครับ
ซึ่งครั้งนี้ตั้งใจไปมูตามคำแนะนำของอาจารย์หมอดู
ที่เจ้าตัวให้ความเคารพนับถือ
และเป็นคน ที่แนะนำ ให้น้อง การเนี่ย เขาเปลี่ยน ชื่อ กำลังจะ เดินทางไปต่างประเทศ ครั้งแรกในชีวิตครับเรา กำลังจะไป

ให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างที่ฮ่องกง
โดยเฉพาะเจ้าแม่กวนอิ่มห้องห่ำ
ให้เดินทางไปกู้เงินท่าน
แล้วเมื่อกลับมาแล้วมีเงินสมหวังดั่งใจแล้ว
ก็ให้กลับเอาไปคืนเงินที่เจ้าแม่กวนอิ่มด้วย
เออนะคะการกลับไปทำบุญก็แล้วกันนะคะ
คล้ายกับการขอพรเรื่องเงินนั่นแหละ
ขอให้ได้เงินพอได้เงินสมหวังเสร็จปุ๊บ
ก็เอา เงินไป ทำบุญ เอา มาคืนท่านอะไรแบบนี้เนาะ
นะคะก็เป็นสิริมงคลทั้งนั้น

ซึ่งเป็นแบงค์ที่ไปทำการขูดหินนำโชคคุณผู้ชม

หน้าจอเลยอันนี้คือหินนำโชคเนี่ยน้อง
เอาแบงค์เนี่ยนะเงินนี่แหละ

หินนี่ไม่ธรรมดาซึ่งตามความเชื่อคือ
ขูดเพื่อหอบเงินหอบทองกลับบ้าน
โดยหนุ่มการบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
พี่พี่แบงค์ที่ผมใช้ขูดขูดหินเนี่ย ค่ะ
ผมมีนัมเบอร์มาบอกด้วย
นำเบอร์ที่ใช้ขูดนั่นก็คือสอง สาม สอง เจ็ด
มาหก ตัวเลย สอง สาม สอง เจ็ด เก้า หก ครบเลขเลยนะ

กับนักร้องสาวสุดปังคนนี้นะคะ
โบค่ะโบค่ะ

ถูกลอตเตอรี่สามงวดติดแล้วจ้า

ก็ปังเรื่องตัวเลขแบบปังทุกอย่างค่ะ
เรื่องการมูเนี่ยสาวโบเขาก็ไม่เว้นวักพักเลยค่ะ
เพราะหากใครติดตามเธอนะคะก็จะเห็นว่าเธอเนี่ย

ก็ต้องไปมูเตลูอยู่บ่อยค่ะ

สิบเอ็ด ที่เขาว่ากันว่าเป็นคำชโนธสอง
และไหนไปแล้วนะคะก็ไปที่นี่อีกที่หนึ่ง

นี่คือจราเข้โทนหน้าวิหารค่ะ
แล้วมีความเชื่อคือตอนนี้ในติ๊กต๊อกคือดังมากนะคะ

ฝนตรงฝนตกคนต่อคิวไปขัดจราเข้

สาวโบไม่หยุดค่ะ พร้อมกับแก๊งสายบุญค่ะ ไปไหน
เดินทางไปที่วัดคณิกาผลวัดยะแฟง
ต้องบอกว่าที่นี่ดีมากนะคะอยู่แถวเยาวราช
คุณผู้ชมไปขอพรขอโชคขอลาบกับย่าค่ะ
บอกว่าหมูกันตอนดึกในวันที่ฝนตกพร่ำ
ขอพรย่าแปงวัดคณิกาผลขอให้หลานสมความปรารถนานะจ๊ะ
ย่าแฟงจ๋าเฮ่งดั้งปังรวยค่ะ
ก็น้องรถเบนซ์ก็ทักไป ถาม ฝนตกหนักไหมเปล่าถามว่าตัวเลขอะไร คน สนิทกันเออนะคะ ค่ะ เออ โอ้ ย
ก็สาวโบบอกว่าจริงคือฝนมันตกอะพี่ไม่ได้จุดนะคะ
แต่ว่าคนที่ไปด้วยคุณโจ้จุดทูบแล้วเข้าไปคอมเมนต์ในติ๊กต๊อกของสาวโบเนี่ยค่ะ
ได้เลขมาเหมือนกันเด้อดูพร้อมกัน
หนึ่งเก้าแปด ย่าแฟงวัดคณิคณิกาผลก็มีตำนานเหมือนกัน ท่านเป็นเอาพูดพูดง่ายๆเป็นโสเภณียุคยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น นี่ไงเก้าแปด ค่ะ
แล้วด้วยความมีจิตใจแบบรักธรรมะมากก็มาสร้างสำนักตรงนี้
ใครอยากได้คนอุปถัมภ์อยากได้ความรักที่ดีนะคะไปขอท่านได้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่มัมพลอยคนนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ ถือเลิกงามยามดีถอยรถป้ายแดงเลย
ป้ายทะเบียนรถก็อย่างที่เห็นหน้าจอค่ะนะคะยอยักษ์หนึ่งเจ็ดแปดสองกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะมีชื่อด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องเขียวหวานค่ะ
เขียวหวานแบบนี้เลย ก็แดดดีโต้งอะโต้งทูพี สนนราคาก็ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมแปดหลัก เท่านั้น จ้า เฮงๆปังๆนะคะ สามชื่อ สวัสดี เด็ก น้อย
เมื่อสักครู่ดิฉันก็ ดูข่าวคุณโบเนาะดิฉันก็ศึกษาข้อมูลไปแน่นอน วัดลำบัวลอยอะจังหวัดนครนายกปังแล้วตอนนี้ดังมาก ใช่
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ